รายหนึ่งเป็นพฤติกรรมของชายแต่งกายคล้ายพระสงฆ์เช่นเดียวกัน
เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองค่ะแต่ชายคนนี้หนักกว่าชายคนที่แล้วหน่อย
คลุ้มคลั่งใส่ลักษณะเหมือนจีวอนนี่แหละค่ะ
แต่คลุ้มคลั่งคลุ้มคลั่งถึงขนาดที่ถือจอบจะไปฟันรถ
คันที่เขาขับผ่านไปผ่านมาแล้วแถมสักพักเปลือยกายด้วยค่ะดูคลิปค่ะ
มึงไม่ต้องไปไหนวันนี้มึง มาไถกู
หนักมากทีเดียวเชียว น่ากลัวค่ะ
และคนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้เขาก็บอกว่าเจ้าหน้าที่มาเอาไปหน่อย
ก็ถ่ายคลิปเอาไว้ผู้ชายคนนี้น่าจะขอยังใช้คำเดิมนะคะ
เป็นชายที่แต่งกายคล้ายพระสงฆ์หรือเรียนแบบพระสงฆ์
พฤติกรรมคือเดินไปทั่วหมู่บ้านเลยพอรู้ว่าถูกถ่ายคลิป
อาการน็อตหลุดเลยค่ะน็อตตัวแรกที่หลุดคือคว้าจอบ
มาวิ่งไล่ตีรถของชาวบ้านที่เขาถ่ายคลิปน็อตที่สองที่หลุดคือ
เสื้อผ้าหลุดค่ะคนเห็นหวาดกลัว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ้านหนองตะพานหมู่ที่สองอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านค่ะชาวบ้านพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่าเอือมแล้ว
ไม่ไหวแล้วกับพฤติกรรมของชายเพี้ยนคนนี้เขาใช้คำนี้เลยนะ
เพี้ยนคนนี้พระก็ไม่ใช่ชาวบ้านบอกไม่ใช่พระแล้ว
โดยงานที่เกี่ยวข้องพาไปหน่อยไม่ได้พาอะไรนะ

นายพิทยาพลโสภาพผู้ใหญ่บ้านเล่าว่า
ผู้ชายคนนี้เคยได้คุยเหมือนกันทราบชื่อ
เบื้องต้นว่าชื่อเพียรสิกอายุห้าสิบเก้าปี
และเป็นคนเดียวกับที่เคยไปก่อกวนคนตักบาท
ถูกทำร้ายในบขศเก่าระยอง
เป็นข่าวนี้นี่คลิปเก่าค่ะ
เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
นายคนนี้เดิมเป็นคนในหมู่บ้านนั่นแหละ
แต่สติไม่ค่อยดีเนื่องจากเสพยาเสพติดอย่างหนัก
แล้วเร่ร่อนไปตามพื้นที่ต่าง
และพระสงฆ์ชาวบ้านแถวจังหวัดระยอง

ไปถามผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่บ้านเนี่ยรู้จักนะ

ทีนี้คำถามที่ถามไว้ก็คือลักษณะแบบนี้
ถ้าติดยาเสพติดเคยรักษาไหม
เคยนะคะเคยถูกนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
หลายครั้งแต่ไม่มีญาติดูแลให้กินยาตามกำหนด

อาการก็เลยกำเริบเป็นระยะระยะ
ตอนนี้ขออีกทีค่ะ
ประสานให้สาธารณสุขนำตัวไปรักษาอีกครั้ง
และจะติดตามญาติมารับไปดูแลด้วย
เพื่อให้ทานยาต่อเนื่องเพื่อที่จะให้หายขาดต่อไปนะคะ
จะได้ไม่เกิดปัญหาแบบนี้อีก
เอาฝากผู้ใหญ่บ้านพิทยาพลโสภาพด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับ